มาดูข่าวที่ก่อนหน้านี้เป็นเพียงข่าวลือนะคะ
ว่าน้องพิมซาซ่าหรือว่าน้องพิมมาดาเนี่ย

แล้วก็เธอก็ห่างหายจากหน้าจอละครไปอยู่สักพักหนึ่งสุดท้าย

ใช่ค่ะเธอออกมาบอกเลยนะคะว่าเธอเป็นมะเร็งจริง
แล้วก็ต้องรักษาตัวด้วยการทำคีโมถึงหกครั้งค่ะ
นาทีนี้นะคุณผู้ชมต้องบอกเลยว่าต้องส่งกำลังใจ
ให้กับอดีตนักร้องสาวพิมซาซ่าหรือว่าพิมมาดาแบบเต็มค่ะ
ล่าสุดค่ะเจ้าตัวออกมายอมรับนะคะ
อัปเดตอาการป่วยด้วยบอกว่าเป็นมะเร็งรังไข่ระยะแรก
ดีนะพี่มิ้วที่ตรวจพบก่อนตรวจพบเร็วรู้เร็วก็รักษาได้นะคะ
ซึ่งตรวจพบตั้งแต่ช่วงเดือนตุลาคมปีที่แล้วแล้วค่ะ
ขณะที่ไปตรวจร่างกายนะคะเนื่องจากว่าเคยมาสังเกตว่า
ทำไมหลังท้องเธอมันใหญ่ผิดปกติค่ะบวมผิดปกติ
ซึ่งจากการรักษาเบื้องต้นแพทย์ก็ตรวจพบก้อนเนื้องอกในรังไข่
ก็เลยทำการผ่าออกทันทีและนำก้อนเนื้อไปตรวจอย่างละเอียด
พบเลยค่ะว่ามีความเสี่ยงที่จะพัฒนาเป็นเซลล์มะเร็ง
และต้องให้การรักษาด้วยการทำคีโมต่อเนื่องถึงหกครั้ง
ซึ่งตอนนี้เองคุณพิมทำไปแล้วห้าครั้งก็แน่นอนแล้วว่า
ผลจากการทำคีโมหลายคนคงทราบดีอยู่แล้วนะคะผมอาจจะร่วงที่มีชาวเน็ตหลายคนไปจับสังเกตว่า
หลังมาทำไมคุณพิมใส่วิกหลังมาทำไมคุณพิมห่างหายไปจากละครเป็นต่อนะคะ
ก็นั่นแหละเธอต้องมีการพักรักษาตัวนะคะแล้วบอกเลยว่าทำคีโมไปแล้วห้าครั้งนะคะ
โอกาสหายขาดของเธอนะคะสูงมากคุณผู้ชม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
โดยคุณพิมเองก็บอกด้วยสีหน้าสีตาสดใสนะคะบอกว่าตอนนี้กำลังใจดีมาก
ส่งผลให้อาการของเธอนั้นดีขึ้นตามลำดับค่ะและหลังจากนี้นะคะหาก
ว่าให้คีโมครบตามจำนวนแล้วจะเข้าสู่ช่วงของการพักฟื้นร่างกาย
แล้วก็จะต้องระมัดระวังเรื่องอาหารการกินเป็นพิเศษค่ะ
ส่วนความเปลี่ยนแปลงบางอย่างของร่างกายภายนอกอย่างที่หลายคนสังเกตนะคะ
ก็เธอเองพยายามทำความเข้าใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น
แล้วก็บอกด้วยว่าจะอยู่ร่วมกับโรคนี้แล้วก็จะสู้ไปแบบมีความสุขค่ะ
พิมเจอเร็วบังเอิญว่าพิมเจอเร็ว
แต่หมอว่าถ้ารักษาตอนนี้ก็จะสามารถ ใช้ชีวิตอยู่ได้ยาวๆ

ตอนนี้ทำค่ะพิมทำตั้งแต่วันที่พิมที่รู้เลย
ก็คือแบบหยุดทุกสิ่งอย่างแล้วก็รักษาตัวในช่วงที่หายหายไปเนี่ยนะคะ
ก็ไปทำค่ะจำเป็นต้องทำอย่างที่คุณหมอแนะนำทุกอย่าง
คือร่างกายเราก็อาจจะแบบมีช่วงอ่อนแอ ผมร่วง
อันนี้ที่ทุกคนสงสัยใช่ไหมคะที่อยากจะทราบว่าเออเอฟเฟกต์
ก็คือผมร่วงค่ะ ก็ถามว่ารู้สึกยังไง
เสียความมั่นใจไหมกับการใช้ชีวิตลำบากไหมในแต่ละวัน
ลำบากค่ะแล้วก็ไม่เคยคิดว่ามันจะเกิดขึ้นนะเนาะ
สุดท้ายพิมก็ยอมรับแล้วก็อยู่ใช้ชีวิตอยู่กับเขาอย่าง
อย่างเข้าอกเข้าใจว่าเดี๋ยวมันมาแล้วเดี๋ยวมันก็จะต้องหาย
เพราะคุณหมอก็ทำให้เราสบายใจทุกวิถีทางให้พิมสบายใจว่าพิมจะหาย
พิมต้องทำทั้งหมดหกครั้งตอนนี้ผ่านไปแล้วห้าครั้ง
ก็ต้องขอบคุณตัวเองที่แล้วก็ขอบคุณคนรอบข้าง
ขอบคุณทุกคนกำลังใจมันเต็มที่
มันทำให้พิมรู้สึกว่าพิมแข็งแรงและพิมก็จะต้องผ่านมันไปให้ได้
เพราะว่าพิมอยากมีชีวิตต่อไป ยาวแล้วเราไม่อยากแบบจบแค่นี้
แล้วถ้าเราแบบกลัวแค่คำว่าการให้คีโมแล้วคือชีวิตจะจบเหรออะไรอย่างนี้ค่ะ
มันไม่ใช่อะพิมรู้สึกว่าถ้าหมอหรือว่าทุกคนการันตีกับเรา
ว่าถ้าเราทำแล้วเราอดทนแล้วเราจะหายพิมก็อยากจะหายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็เธอดูมีกำลังใจดีมากที่สุดเลย
ว่ากำลังใจจากใครไม่สำคัญเท่าการให้กำลังใจกับตัวเองนะคะ
ย้อนกลับไปหน่อยเมื่อประมาณสามสัปดาห์ก่อนค่ะ
ตอนนั้นคุณพิมยังไม่ได้เป็นข่าวเผยแพร่ออกมานะคะ
ว่าเธอนั้นเป็นมะเร็งก็เธอมีการโพสต์ภาพสมุดบันทึกข้อความค่ะ
ที่ไปเคยเข้าคอร์สเผชิญความตายด้วยจิตใจที่สงบค่ะ
เขียนด้วยลายมือตัวเองบอกเล่าว่าการตายดี
การตายดีคือการตายด้วยจิตใจสงบไม่เป็นอกุศล
หากว่าตายพร้อมกับสติสงบสว่างทางพระพุทธศาสนาเรียกว่าตายดี
นอกจากนี้นะคะพิมเองก็ยังมีการโพสต์ข้อความไว้ใต้ภาพว่า
ขอสรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้มาฝากกันนะคะ
มีความสุขมากกับการมาเข้าคอร์ส
เฉินความตายด้วยใจสงบในครั้งนี้
เตรียมตัวตายไม่ใช่เรื่องของการแช่งตัวเองค่ะ
แต่ว่าเป็นการเตรียมพร้อมและยอมรับกับสิ่งที่เราทุกคนไม่มีวันนี้พ้น
นั่นก็คือความตายแต่ว่าจะตายแบบไหนเราฝึกได้

แฮชแท็กนะคะหนูเลื่อมใสและศรัทธาในคำสอนของพระอาจารย์จริงค่ะ
ซึ่งก็พอจะคาดเดากันได้นะคะว่านอกจากการรักษาทางการแพทย์แล้วเนี่ย
ทางด้านจิตใจของคุณพิมที่ยังเข้มแข็งอยู่ขนาดนี้
เพราะว่าเจ้าตัวนั้นได้ยึดเอาหลักธรรมะเป็นที่พึ่งทางจิตใจนั่นเองค่ะ
เป็นภาพรอยยิ้มเป็นภาพกำลังใจเป็นภาพที่สดใสตลอดเลย
แม้น้องพิมจะต้องเผชิญกับการทำคีโมมาแล้วถึงห้าครั้ง
มีแต่คำพูดที่ให้กำลังใจตัวเองมีภาพรอยยิ้มมีภาพเพื่อนนะคะ
น้องพิมให้สัมภาษณ์กับสื่อด้วยบอกว่า
รับเลยว่าตัวเองละเลยในเรื่องของสุขภาพมานาน

แล้วก็พอไปตรวจก็เนี่ยค่ะมาพบว่าเป็นเนื้องอกในรังไข่
สุดท้ายก็ต้องดูแลรักษาตัวเอง
พิมก็เลยฝากบอกทุกคนว่าเรื่องสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญ
ที่ต้องเอาใจใส่แล้วก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้นะคะ